สวัสดีครับติดตามเรื่องรอบขอบสนามกับผมไกรสอนเกตสมนะครับ
กิจกรรมเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับได้ไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีครับ
นายวิชัยศรีวัฒนประภาประธานกรรมการกลุ่มบริษัท คิง พาวเวอร์
เดินทางไปยังศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง

ซึ่งเป็นส่วนประกอบและสัญลักษณ์ประจำถ้วยรางวัล
ชนะเลิศฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประจำปี สองพันสิบเก้า

ในโอกาสเดินทางมาฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกปีล่าสุดที่ประเทศไทย

จะมีขบวนพาเลทฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีก
ในเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
เส้นทางจะเริ่มตั้งแต่ถนนรางน้ำไปที่สยาม

ตัดเข้าประตูน้ำและวกมาอนุสาวรีชัยสมรภูมิ
ก่อนจะกลับเข้าสู่เส้นรางน้ำอีกครั้ง
การจัดขบวนจะเริ่มตั้งแต่เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบ นาที
จนถึงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ

ผ่านทางไทยรัฐทีวีได้ครับ